ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายที่บรรดาคอหวยรอคอยกันแล้วนะคะว่ามีเลขเด็ดจากบรร ดาคนในวงการ บันเทิงคนไหนบ้างที่เขาปล่อยกันออกมา โอ้โ ห
อย่างรายล่าสุดค่ะถือว่าเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนใหม่ของวงการบันเทิงบ้านเรา

คืองวดที่แล้วเนี่ยแก้มบุ๋มปริยดาถูกลอตเตอรี่เป็นปึกเลยนะคะ
งวดนี้แฟนคลับอยากได้โชคบ้างก็เลยเข้าไปถามถ่ายกันยกใหญ่
แต่แก้มบุ๋มไม่ได้บอกเป็นตัวเลขตรงนะคะ
แต่มาเป็นรูปแบบของหยดเทียนในขันน้ำมนต์นี่
ให้ส่องกันเอาเองบอกให้แฟนดูกันเอาเองดวงใครดวงมันนะคะ
แต่ขาประจำเจ้าเก่าขวัญใจบันเทิงไทยรัฐค่ะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยมีหรือจะไม่มีมาฝากนะคะ

คุณดูเปิดแผงมันซะเลยค่ะ

ใช่งวดนี้พี่มนต์สิทธิ์มาเพียบจริงบนก็มีร่างก็มา

สองตัวสามตัวนะคะ
แต่ก็เหมือนเดิมค่ะเช่นเคยนะคะ
ฝากเตือนกันด้วยโปรดมีวิจารณญาณในการเสี่ยงดวง

อันนี้พี่มนต์สิทธิ์แกฝากเอาไว้นะคุณ

แต่บอกเลยว่าเรื่องดวงของพี่นางสิริพรเนี่ยไม่เคยเป็นสองรองใครนะคะ
อย่างที่เราเคยรายงานไปถูกทีเนี่ยพี่นางถูกเป็นแสนนะคุณ
เดี๋ยวคุณแป๊บนึง ขอใช้ความสงบในการวิเคราะห์พิจารณาอะไรบางอย่างให้ดู
หลายคนก็รอดูเพราะว่าพี่นางปกติไม่เคยใบ้เลขเลย
อันนี้ก็ไม่ได้ใบ้นะคุณเห็นเลขตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนคุณเห็นเหมือนดิฉันหรือเปล่า

คือรถใหม่ที่พี่นางเนี่ยไปถอยรถป้ายแดงออกมา
บอกว่าแม่ย่านางสุดเฮงวันนี้ออกรถใหม่เพื่อชีวิตใหม่
สวยรวยโสดอันนี้คือโซโลแกนของพี่นางนะคะ
ไม่ได้หลอกเลขอะไรเลยอย่างที่ฉันบอกไป
มาแค่ทะเบียนรถคันใหม่ป้ายแดงดูกันเอาเองนะคะ

และในความดวงเฮงก็เกือบจะงานเข้าคุณ
แต่ว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มที่ใช้ชื่อเพจว่าให้กำลังใจแม่นางสิริพรอำไพพงศ์หวังดี
นำเอาชื่อนักร้องลูกทุ่งไปโพสต์เรียรายเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือวัดต่าง ค่ะ
แต่ภายหลังแอดมินเพจดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งพี่นางเองก็ได้อัดคลิปโพสต์ชี้แจงย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพจดังกล่าว
พร้อมกับย้ำให้ทุกเพจที่ทำแบบนี้หยุดการกระทำเพราะมันเป็นบาปค่ะ
เพจให้กำลังใจแม่นางสิริพรอำไพพงศ์หรือพี่นางสิริพรไม่ใช่นะคะ
ที่พี่นางจะให้แฟนทำบุญพี่นางต้องมีเนื้อเรื่องขึ้นมาว่า
นี่คือวัดป่าสว่างธรรมพี่นางอยู่ตรงไหนไลฟ์สดตรงไหน
ถ้าจะหาเงินแบบนี้มันหาง่ายมากอันนี้อยู่ที่วิชาชีพนะคะ
ดาวเรืองนี่ไม่ใช่นะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่
อย่าได้หลงผิดว่าโอนตังไปโอนปัจจัยไป

คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเราเองรู้ดีที่สุด
หลอกใครก็หลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้นะคะ

เอาอย่างที่พี่นางบอกไปนะคะว่าอย่าไปหลอกอย่าไปเรียรายเงินใครนะคะ
ส่วนตัวพี่นางเองเนี่ยไม่เคยมีการเปิดรับบริจาคหรืออะไรใดนะคะ
เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามด้วย

ต้องแล้วมิจฉาชีพเยอะนะตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีนะคะ